ไปดูอีกหนึ่งเหตุการณ์อยู่ที่จังหวัดลบบุรี
ผู้ชายคนหนึ่งคุ้มคลั่งเพราะเสพยาบ้า
เสพยาบ้าแล้วควบคุมตัวเองไม่ได้
ไปคว้าเอาหลานอายุสิบสามปีอยู่โรงเรียนมาเป็นตัวประกัน
หลานแท้เลยนะ ใช่ใช้อาวุธอะไรรู้ไหมคุณ
มีดทำครัวจี้คออยู่แบบนี้

ทีนี้ค่ะทางเจ้าหน้าที่นะคะก็พยายามมาเกลี้ยกล่อม
ท้ายที่สุดคุณผู้ชมคะช่วยเหลือน้องอายุสิบสามปีคนนี้เอาไว้ได้
ตำรวจสพสะโบดพร้อมกับครูชาวบ้านมาถึงที่เหตุการณ์นี้เลย
พยายามเกลี้ยกล่อมผู้ต้องหาคือนายชัยยนต์เพชรเกลออายุสี่สิบปี

เขาใช้มีดทำครัวจี้คอเด็กชายอายุสิบสามปีเป็นตัวประกัน
อยู่ที่บริเวณสนามกีฬาของโรงเรียนแห่งหนึ่ง
ในพื้นที่หมู่สองตะบนนิยมชัยอำเภอสะโบดจังหวัดรบบุรี
เจ้าหน้าที่พยายามเกลี้ยกล่อมนะคะให้ผู้เกาะเหตุวางอาวุธมีดแล้วปล่อยตัวเด็ก
พูดยังไงก็แล้วแต่ไม่เป็นผล
ผู้ก่อเหตุนั้นกลับร้องเอะอะโวยวายแล้วก็เรียกร้องให้เจ้าหน้าที่พาภรรยามาพบ
บอกว่ายังไงจะขอเจอเมียก่อนล่ะแล้วก็ค่อยจะเปลี่ยนตัวกับหลานชาย
ก่อนที่ผู้เกาะเหตุนั้นนะคะจะใช้มีดจี้พาหลานชายเดินไปเดินมารอบโรงเรียน
คือคุยไปก็จี้ไปแบบเนี้ยชาวบ้านที่มุงดูเหตุการณ์ก็ลุ้นระทึกไปด้วยเนี่ยนะคะ
ทีนี้ค่ะเจ้าหน้าที่ก็เอาล่ะงั้นทำตามคำร้องขอของผู้ก่อเหตุ
บุกเข้ารวบตัวนายชายนแล้วก็แย่งมีดออกจากมือ
พาเด็กอายุสิบสามปีออกมาได้อย่างปลอดภัยนะคะ
จากนี้เจ้าหน้าที่ก็คุมตัวนายชายนไปสอบปากคำที่สภ.สะโบด
แล้วเดี๋ยวตรวจนะคะว่ามีสารเสพติดในปัสสาวะในร่างกายหรือเปล่า
พอตรวจแล้วพบว่าเป็นสีม่วงค่ะ
แน่นอนนะคะก็ต้องแจ้งข้อหาไปทั้งเสพยาบ้าแจ้งข้อหากักขังหน่วงเหนี่ยวผู้อื่น
ปรัสจากเสรีภาพในชีวิตและร่างกาย
รวมถึงข้อหาพกอาวุธมีดไปในที่สาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควรด้วย ครับ
หลายข่าวนะแล้วก็พบว่าต้นเหตุของการก่อเหตุเนี่ยมาจากยาเสพติดนี่แหละครับค่ะ